ดูเรื่องของบทลงโทษเด็กนักเรียนกันหน่อยนะคะ

เอาที่เด่นที่คนวิภาควิจารณ์กันเยอะมีสองคลิป
เป็นภาพของครูคนนึงเนี่ยคือเงื้อมือแบบสุดเลยนะคะ
และในมือถือไม่เรียวอยู่ในการตีก้นเด็กเพื่อทำโทษ

คือแปลว่าเหวี่ยงแรงมากนะคะ

อันนี้คือคำในทวิตเตอร์นะคะ
เขียนบอกว่านี่เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ครูตีนักเรียนสุดแรงเหวี่ยงสาเหตุ
เพราะนักเรียนตัดผมรองทรงต่ำ
หมายถึงของผู้หญิงเหรอ?

คือในคลิปเนี่ยครูมีการพูดกับเด็กนักเรียนที่โดนลงโทษด้วยเป็นเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการซ้อมวง
น่าจะเป็นวงโยธวาทิตนะคะก็มีการบอกว่าเตือนหลายรอบแล้วนะเรื่องการอยู่ด้วยกันเนี่ยมีพี่มีน้องหลายระดับ
เรื่องราววันนี้ไม่ควรมีใครโดนตีโดนด่าเลยถ้าซ้อมแล้วกลับบ้านพรุ่งนี้เลิกงานตอนเย็นอยากไปไหนก็ไปชีวิตมันง่ายกว่านี้เยอะ
แล้วก็มีการถามนักเรียนทำนองว่า ชีวิตมันง่ายไปเหรอถ้าเครื่องเป่าเป่าไม่ได้ทำยังไงคือเอาจริงๆนะคะ
คุณผู้ชมลองไปตามดูใน Twitter แล้วกันเพราะว่าเท่าที่อ่านดูยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเชื่อมโยงกันตรงไหนกับ การ ตัดผมผิดระเบียบกับการเป่าเครื่องเป่าไม่ได้ไม่รู้ว่ามันคือประเด็นไหนบ้างที่มันประดังประเดมาจนทำให้ครูคนนี้เนี่ยต้องลงโทษเด็กนักเรียนขนาดนี้อ่า เพราะว่า
นั่นสิฮะ อืมหลังคลิปนี้ถูกแชร์นะคะมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าวิธีการลงโทษแบบนี้เนี่ยมันรุนแรงเกินไปไหมแล้วก็มีการพูดถึงย้อนกลับไปด้วยว่าครูคนนี้เคยลงโทษรุนแรงกับนักเรียนมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ อะไปตามดูกันได้ใน Twitter นักเรียนเลวนะคะไปหาเอาดูไปส่องดู อืม
ส่วนอีกคลิปหนึ่งที่สงขลาค่ะคุณแม่คนหนึ่งเขาโพสต์ภาพลูกชายวัยหกขวบเรียนอยู่ปหนึ่งนี่โพสต์ภาพบาดแผลของลูกชายที่หลังแล้วก็แขนค่ะเลือดช้ำแดงกล่ำไปหมดเลยเป็นรอยตีหลายหลายครั้งเนี่ยแม่เขียนไว้บอกว่าเหตุเพราะไม่มีสีที่จะทำงานที่สั่งให้เสร็จและเด็กเป็นคนไม่กล้าบอกเหตุผลถึงกับต้องฟาด
คุณค่ะเราก็ลงพื้นที่ไปติดตามข้อที่จริงนะคะไปเจอกับคุณแม่ที่โพสต์คลิปนี้โพสต์ภาพนี้แม่บอกว่าเมื่อวานลูกชายกลับจากโรงเรียนแล้วคุณยายเนี่ยถอดเสื้อผ้าคือจะพาน้องไปอาบน้ำอ่ะแล้วก็เห็นรอยแบบเนี้ยค่ะช้ำเลือดแล้วก็เป็นรอยตีหลายรอยยายก็เลยถามว่าเอาไปโดนอะไรมาเด็กตอบว่าถูกครูตีตัวเ
แล้วก็คุณยายเองก็ตกใจมากนะคะว่าแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้น ทำไมถึงทำร้ายหรือว่าลงโทษกันแรงขนาดนี้แล้วสาเหตุเนี่ยก็แค่ว่าน้องไม่ได้ระบายสีอะ ผู้อำนวยการโรงเรียนออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะบอกว่าโรงเรียนขอรับผิดสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผู้บริหารและคุณครูที่ลงโทษเด็กแล้วก็ผู้ปกครองมาพูดคุยกันแล้วมีการทำบันทึกข้อตกลงแล้วก็ภาคทัณฑ์คุณครูที่เป็นคนลงโทษเด็กแล้วด้วยโดยจะเป็นการถอดจากการเป็นครู